ไปดูเรื่องความเชื่อที่เกิดขึ้นกับหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่พานทองชนบุรีนะครับ
แฟนนุ่มโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยบอกว่าแฟนสาวถูกผีเข้าร้องกรี๊ดไม่หยุดนะครับ
คาดว่าถูกคุณสัยจากหนุ่มชาวบุรีรำที่มาติดพันธุ์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสามทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งให้เข้าช่วยเหลือหญิงสาวที่ร้องไห้โวยวายไม่หยุดคล้ายกับคนถูกผีเข้า
กู้ภัยได้นำฮูหรือผ้ายันสีเหลืองของขลังศักดิ์สิทธิ์ที่กู้ภัยนิยมพกพาติดตัวหรือติดรถ
เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีหรือพูดผีปีศาจจะติดตามกลับมาไปคล้องไว้ที่ตัวของหญิงสาว
แต่ก็พบว่าหญิงสาวกลับกรีดร้องดังขึ้น
รอจนสงบลงจึงพากันไปที่ศาลสมาคมสว่างอุทยานธรรมสถาน ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพานทองจังหวัดชลบุรีให้การนับถือ
เดินทางไปถึงประมาณตีหนึ่งคณะสงฆ์ไม่มีแต่หญิงสาวยังร้องไห้ไม่หยุด
นางน้อยจันสุริยาคนเก่าแก่ที่ดูแลสารเจ้า
จึงได้นำพระเครื่องของหลวงพ่อปี
ด้านหลังเป็นครุฑของวัดโคกท่าเจริญ
แปะไปที่หน้าผากอาการจึงเป็นดังที่เห็น
หลังจากนั้นประมาณตีสามกว่าจึงไปนิมนต์พระสงฆ์จากวัดโคกท่าเจริญ
สวดปัดเป่าไล่สิ่งไม่ดี
จากการสวดอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
อาการของหญิงสาวก็ดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อ
สามารถลุกขึ้นมานั่งกราบพระได้เหมือนปกติ
นายวุฒิพงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปีแฟนหนุ่มเล่าว่า
หนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านี้จับได้ว่าแฟนสาว
มีชายชาวบุรีรำที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันมาติดพันธุ์
และมักนำน้ำน้ำส้มนมมาให้แฟนสาวดื่มกิน
ขณะที่ตัวเองนั้นได้เห็นวิญญาณตัวดำหัวฟู
มายืนจ้องหน้าอยู่ที่หน้าประตูห้องแล้วก็หายไป
จากนั้นแฟนสาวก็มีอาการหนักขึ้น
ร้องไห้โวยวายจะไปอยู่ชายคนใหม่ให้ได้

ซึ่งอยู่ใกล้กับบริษัทที่แฟนสาวทำงาน

เชื่อว่าแฟนสาวน่าจะโดนทำของใส่
จึงใช้เบี้ยแก้ที่มีอยู่มาสวมที่คอของแฟนสาว

พระที่กู้ภัยนิมนต์มาช่วยทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดี
อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการของหญิงสาวรายนี้ว่า
เป็นอาการของคนที่ถูกคุณสัยมนต์ดำ
หรือที่เรียกว่าเดรฉานวิชา
ผู้ทำของเหล่านี้จะนำของไม่ดี
เช่นเล็บเส้นผมหรือนำผีไตโหงผีพลายมาทำพิธี

ก็จะให้ผู้นั้นนำไปป้ายใส่อาหารเครื่องดื่ม
ผู้ที่ดื่มเข้าไปนั้นก็จะถูกโดนจิตโดนใจให้ลุ่มหลง
ช่วงแรกที่สวดปัดเป่าและพรมน้ำมนต์ให้

แต่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงอาการเริ่มผ่อนลง

ท่านจึงให้แฟนนุ่มพาไปเข้าห้องน้ำ

ถ้าเกิดเป็นโรคของวิญญาณถ้าเกิดเข้าไปสิงในคนเนี่ย

เวลาออกต้องไปกับสายน้ำ
ไปกับฉี่อย่างเดียวอย่างอื่นไปไม่ได้
ไม่เหมือนในหนังนะหายตัวเข้าหายตัวออกไม่ได้นะ

พวกของเนี่ยนะพวกเขาเรียกอะไรอะ
เรียกเดรฉานวิชาหรือคุณสัยมนต์ดำ
มันก็ต้องมีการเรียน
การจะไปใส่คนกินเนี่ย
มันก็จะให้คนรักให้คนหลง
เขาเรียกเดรฉานวิชาก็ต้องเอาของไม่ดีมาทำนะ
บางทีก็ใช้ผีมาทำ

นะแต่บางคนไม่มีสติเนี่ยก็ไปทั่ว

พระจาตุรงค์บอกด้วยว่าบ่ายของอีกวัน
หญิงสาวได้เดินทางมาอาบน้ำมนต์และถวายสังขทาน
โดยบอกเพียงว่ายังคงฝันเห็นชายตัวดำหัวฟูอยู่
จึงได้บอกไปว่าไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
พร้อมกับฝากเตือนประชาชนว่าของจริงก็มี

ให้ระวังทุกครั้งต้องใช้วิจารณญาณ

จากกลุ่มคนที่อาศัยช่องว่างในความเชื่อของคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน